ครับ สวัสดี ครับ น่า รักมากๆเลย

อร่อย กินกับอะไรก็อร่อยและที่สำคัญถูกที่สุด

กระเทียมป่นผสมเกลือ

แล้วก็ถ้าเชื่อผมนะ

แหมที่ผู้หญิงไม่ให้ง่ายมึง
ระเบิดกลับไปต้มกระเทียมดองเคี่ยวหมูกินข้างในเถอะ

เราจะเลาะหนังเสือมาติดบ้าน

เขาจะอย่างนี้เวลาเห็นคนถูกใจ

ไม่มีคนไหนไม่ถูกใจเลยนะคะอะคุณมุกคุณเจน นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ ค่ะ
กระเทียมทั้งสามแบบสามชนิดนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ค่ะ ได้ อันเนี้ยแพงเว้ย เพราะว่ามันมีค่าขวด วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยคนสวยของ เป๊ก
เคยซื้อ จริงปะวะแก
ไม่คือเอออันเนี้ยแพงอันเนี้ยแพงบอกเลยว่าอันเนี้ยแพง
แต่ว่าอันนี้นะแกมันไม่ใช่แบบแคกนะอันนี้เปิดแล้วเหยาะนะแก
เคยจะซื้อแล้วมันแพงก็เลยไม่ซื้อ ก็เลยไม่ซื้อ
โอ้ยขี้เหนียวอะเป็นแอร์อะไรได้ทุกเกมไม่ขี้เหนียวแต่
นะแพงด้วย เพราะว่าเคยซื้อเหมือนกันด้วยความที่ขี้ เกียจขี้ อันนู้นมันเยอะ สี่ ร้อยกรัม
กียจเป็นคนแบบแกะเอง เรา ก็เลยซื้อ แบบง่ายใช่ ค่ะอันนี้คือแบบ เป็นอ่า ถ้า ซื้อแบบเป็นหัวมาอย่างนี้ ไปเป็นอ่า ใช่ต้องแกะอีก
มันง่ายแล้วเนี้ยมีค่าแกะมันก็แพง อันเนี้ยแพง คิดว่าอันเนี้ยน่าจะถูก ใช่อะ อะแล้วกระเทียมดองล่ะคะ
อันเนี้ยหนูเห็นตามตลาด ยี่สิบ บาท สิบ ยี่สิบ บาทเอง

แล้วหันมาที่เราหมาเห่ามาก เออ

งั้นเป๊กถามคุณเลยว่าคุณคิดว่ากระเทียมทั้งสามแบบสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

เป๊กจะเฉลยที่อันแรกกระเทียมจีนแบบแยกกลีบมาแล้วนะสี่ร้อยกรัม
ที่คุณมุกและคุณเจนไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยกระเทียมดองสองร้อยยี่สิบกรัม

เท่าไหร่
มีความแม่นยำนะบอกสามสิบหรือว่ายี่สิบก็พอ
สุดท้ายนะคะกระเทียมป่นผสมเกลือที่คุณมุกและคุณเจนไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบแปดบาท

คนสวยอยากให้อยู่นานๆไม่อยากให้กลับไปเลย
นะขอให้แพงกว่าสามสิบแปดบาทค่ะ
และกระเทียมป่นผสมเกลือราคาอยู่ที่

กระเทียมดองสองร้อยยี่สิบกรัม
เป็นกระเทียมที่ถูกที่สุดค่ะ
ผ่านข้อแรกไปได้แบบสบาย

ตอนนี้สะสมเงินไปแล้วค่ะ สองพัน บาท
คนสวยที่รักผ่านไปแล้วนะคะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ชอบเข็นฮะ ชอบเข็น
ยิ่งอยู่บนเครื่องชอบแอร์มากเลย แอร์

บางทีก็แบบ แอร์บางทีก็น่ารำคา

เขาถามว่าคุณจะรับกาแฟร้อนไหม อ๋อ

วันนี้ผมจะ present ตรงนี้ครับผม

เป็นขนมปังนะฮะขนมปัง ไม่เอา
ทำงานไม่ได้อะ ตายตาย